อ่างทองเกิดเรื่องฮือหาแตกตื่นกันไปทั่วเลยนะครับ
เมื่อชาวบ้านเนี่ยนะไปเจอกับกล่องปริศนาที่มีการมัดเอาไว้อย่างมิดชิด
หลายคนตกอกตกใจเฮ้ยอยากรู้จริงในกล่องมันมีอะไรครับเนี่ย

นี่ไอ้กล่องที่ผมว่า ดูแล้วน่าตกอกตกใจ คือจะเล่าให้ฟังแบบนี้ เฮ้ย น่ากลัว
กล่องโฟมปริศนาสีขาวที่มัดด้วยเทปกาวอย่างดีแบบนี้เนี่ยนะ
ความกว้างออกมาสักสามสิบเซนยาวสักห้าสิบสูงสามสิบเซนติเมตร
วางอยู่แถวริมถนนใต้สะพานลอยบริเวณถนนสายเลี่ยงเมือง
ตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
แล้ววางเอาไว้แบบนี้เนี่ยนะหลายชั่วโมงแล้ว เฮ้ย
ที่ไปพบเจอก็คือคุณป้าจุธารัฐเหน่งเพชรอายุหกสิบสี่ปี
เธอเล่าให้ฟังว่า เฮ้ยไอ้กล่องต้องสงสัยเนี่ยวางอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เช้า
จนใกล้เที่ยงก็ไม่เห็นมีใครมาเอาไปสักที
ทีนี้ป้าแกทำไงก็ชวนเพื่อนบ้านออกไปดูใกล้แล้วก็ลองใช้มือ

ใช่แล้วน้องใบตองมันต้องมีของอยู่ในนั้น
เธอก็เลยตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ช่วยเข้ามาตรวจสอบทีตำรวจตำรวจขา

กล่องใครก็ไม่รู้วางไว้ตรงนี้นานแล้ว

เออแล้วคุณป้าแกก็คิดในใจด้านในคงจะเป็น ระเบิด

เจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเลย
มาตรวจสอบในจุดจุดนี้นะครับแล้วก็มาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอ่างทอง
มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่อาสาปอเต็กตึงนะตรวจสอบอย่างละเอียดเลย
แล้วทีนี้ก็ตัดสินใจเอาไงดีพวกเรา

ใช้คัตเตอร์ค่อยกรีดค่อยกรีด
แผ่นเทปกาวที่ปิดฝากล่องโฟมเอาไว้
แล้วค่อยแง้มดูปรากฏว่าข้างในมันก็คือ
เบิดไหมระเบิด น้ำน้ำ

ตัวเป็นน้ำส้มแก้วมากกว่ามั้ง
อะไรอะ ถุงไอ้นี่พวงมาลัย ฮะฮะฮะ พวงมา

พวงมาลัยทั้งหมด พวงมาลัยพวงมาลัย

ว่าไงนะ คุณไม่ได้ยินเหรอ พวงมาลัย อะไรอะไร
พวงมาลัยที่ ใส่น้ำแข็งแช่เอาไว้อยู่ในกล่องโฟม กล่อง พวงมาลัย

คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ตกใจกันนะสิ

คือเขาบอกว่ามีสาวโรงงานคนนึงเดินมาเลย
เดินมาบอกเลยบอกว่านี่มันกล่องของหนู
พี่มาเปิดทำไม
เรื่องของเรื่องเขามาวางเอาไว้เพื่อที่จะส่งลูกค้า
ลูกค้าเขาจะรู้กันเป็นประจำอยู่แล้วเดี๋ยวเขาจะมาแวะรับไป
ทีนี้ คงจะแบบว่าวันนั้นเนี่ยลูกค้าคนนี้ติดธุระอยู่มาช้า
พอเปิดออกมาว้าย น้ำแข็งละลายหมดแล้ว
มาช้ายังดีกว่าไม่
มา ก็ยังไม่มานะลูกค้าคนที่มารับอะ
ตำรวจมาก่อนแล้วเนี่ย เออเนี่ยสุดท้ายเป็นอย่างนั้นไป

เอาผมว่าเป็นเรื่องที่ยังไงซะก็ต้องแจ้งตำรวจจริง
เพราะว่าคนแถวนั้นที่เขาอยู่เป็นประจำเขาเห็นสิ่งที่มันผิดสังเกต
ก็ควรที่จะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐให้ได้ทราบกัน
ต้องสงสัยแบบนี้บางทีก็ไว้ใจไม่ได้นะครับ
ถูกต้องนะก็ต้องแจ้งกันไปเพื่อความปลอดภัยนั่นแหละคุณผู้ชม